ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักในช่วงนี้ท่านอาจพบเรื่องการพัดพรากห่างไกลกัน
ตลอดจนการไม่มีเวลาที่จะดูแลซึ่งกันและกันคงต้องทำใจ
ส่วนท่านที่เพิ่งคิดจะมีความรักในช่วงเวลานี้ยืดเวลาไปอีกสักนิดจะดีกว่า
อย่าเพิ่งรีบสรุปความสัมพันธ์เพราะปัญหาจะตามมามากมาย
สืบดูให้แน่ก่อนว่าคนที่เราสนใจเขามีเจ้าของหรือยัง
มิฉะนั้นความเสียใจและปัญหาจะตามมา
สุขภาพท่านต้องระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางทางน้ำ
หรือการเดินทางท่องเที่ยวสถานที่เกี่ยวกับน้ำ
สุขภาพให้ระวังโรคหรือความผิดปกติเกี่ยวกับกระเพาะ ลำไส้ อาการมีลมมากในท้อง มีกรดเกิน กรดไหลย้อน ไข้หวัด หวัดลงคอ และอาการเจ็บคอไว้ด้วย
การเงินพบกับปัญหาสภาพคล่องต้องระวังการฟ้องร้องกันในเรื่องการเงิน
ถ้ากำลังมีคดีอยู่รูปคดีของท่านจะตกเป็นรอง
เงินที่คิดว่าจะได้ก็ต้องยืดเยื้อออกไปอีก
เป็นช่วงที่ปัญหาหนักพอสมควร
และอาจยืดเยื้อไปถึงเดือนหน้า
การแก้ไขปัญหาขอแนะนำให้ขยับขยาย

เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
การงานหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาของท่านในระยะนี้

ผู้ใหญ่มักไม่ให้ความร่วมมือหรือช่วยเหลือไม่ว่างานหรือกิจการใดทั้งสิ้น
การติดต่อธุรกิจรวมถึงการสื่อสารต่างจะไม่เป็นผลดีกับตัวท่าน
หรือพวกพ้องธุรกิจเป็นช่วงเวลาที่สับสนยุ่งยากความคิดไม่ค่อยแจ่มใสนัก
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์